เขามีการประนามแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ที่มีพฤติกรรมไปแก้ผ้า
ยืนถ่ายรูปกับหลักกิโล
ซึ่งจริงหลักกิโลนี้เป็นสัญลักษณ์ของร้านอาหารทะเลแห่งหนึ่ง

คือมีสองรูปหนึ่งรูปยืนกับสองรูปนั่ง
แต่รูปนั่งเนี่ยโอ้โหอ้ากว้างน่าเกลียดนะฮะ

เรื่องนี้เองนะครับทางหน่วยงานแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่

เตรียมแล้วนะฮะจะหาตัวเพื่อจับกลุ่ม
ใช่ค่ะนายอนุชาอินทศรในอำเภอสัตหีบ
มอบหมายนายสุพศอินแย้มผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียนหมู่หนึ่ง
และนายอุดมสุวรรณคณะผู้ช่วยให้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ที่เสาหลักกิโลเมตรนี้นะคะซึ่งเป็นป้ายบอกชื่อร้านอาหารด้วย
ทางร้านเขาบอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือ
แล้วก็ตรวจหาที่มาของภาพจากกล้องวงจรปิด
คิดว่าหญิงคนนี้น่าจะมาถ่ายภาพช่วงดึกเลย

เดี๋ยวจะ ต้องเร่งตามตัวมายังไงต้องดำเนินคดีนะอนาจารด้วยนะคะ อืม ใช่นะฮะ
ก็ตอนนี้ทั้งในอำเภอนะครับประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสพนาจอมเทียน
โดยงานท้องที่รับผิดชอบเร่งตามตัวมาลงโทษโดยเร็ว